คำถามที่ถามท่านนายกและท่านขอให้ผมตอบแทน
คือการยอมรับจากต่างประเทศที่ผู้ถาม ได้ กล่าวในลักษณะว่าไม่มีเลย
นะฮะก็ขออนุญาตตอบแทนท่านนายกนะฮะ
ว่าถ้าไม่มีเลยอยู่มาไม่ได้ถึงหกปี
จนวันนี้แหละครับ ทั้งหกปีนี่ การสัมผัสกับต่างประเทศ
ของท่านนายกตรีมีมีหลากหลายมากนะฮะ
หลักๆก็มีเรื่องเขาเปิดประตูให้ท่านไปเยือน
นะฮะแล้วเราเปิดประตูบ้านให้เขามาหา นะฮะสองหลักใหญ่นั้น
ยี่สิบเจ็ด ประเทศด้วยกันที่เขาเปิดประตูให้ท่านไป
แล้วท่านไปเจ็ดสิบกว่าครั้งนะฮะ ในแต่ละครั้งที่ไปนี่เป็น
การไปเยือน นะเป็นทางการเป็นการเยือนลักษณะ
ไป working visit คือไปทำงาน เป็นการไปประชุมระหว่างประเทศ
และเป็นการไปเยือนตามที่เชิญมาเป็น เป็นกรณีพิเศษนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าต้องมีกองเกียรติยศ
อย่างที่ท่านผู้ถามได้ได้อ้างเป็นประเด็นขึ้นมา
การไปเยือนนั้นไม่ได้ดูที่กองเกียรติยศก็อยู่ที่พิธีการทูตของแต่ละประเทศ
ว่าจะให้กันแค่ไหนอย่างไรแต่มีครับกองเกียรติยศมีอยู่
หลายหลายประเทศด้วยกัน อ่าแต่องค์ประกอบสำคัญ อ่า
ขบวนรถรถนำคอนวอย นะฮะรปภ เจ้าหน้าที่ประสานงาน
ทั้งหมดครบองค์ประกอบหมดทุกครั้งไปนะฮะในการมาเยือนของท่านรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี
ในการมาร่วมประชุมที่ประเทศไทยนั้นก็เป็นอีกด้านหนึ่ง
ไม่ใช่แค่เพียงแต่เราออกไปแต่ว่าเราเชิญให้เขามาเป็นรายการประชุมสำคัญสำคัญ
ห้าครั้งในระดับผู้นำก็มากันมากมายนะฮะมีทั้งประธานาธิบดีมีทั้งนายกรัฐมนตรี
แต่ที่มากกว่านั้นคือระดับรัฐมนตรีเนี่ยมีหลายร้อยครั้งนะตลอดหกปีที่ผ่านมา
และในระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสมีร่วมเป็นพันครั้ง
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นการยอมรับนะเรื่องของการต่างประเทศที่ท่านมีอยู่
ทั้งหมดที่ได้กล่าวไป ต้องมีพื้นฐานสำคัญอันหนึ่งคือคำเชิญ
การไปต้องมีคำเชิญเพราะฉะนั้นไม่ได้ไป อย่างที่อยากจะไปกันเอง
หรือ อยากไปเราก็ไปได้นะมี การเชิญที่เป็นหลักเป็นฐาน
ในเรื่องของกองเกียรติยศทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีเห็นในภาพนะฮะ
รวมถึงที่ฝรั่งเศสนะฮะประธานาธิบดีมาครองก็จัดกองเกียรติยศให้
นั่นจีนนะฮะเป็นต้น สำหรับหลายอย่างที่ได้กำเนิด เกิดขึ้น
ทั้งไปเยือนและเขามาเยือนเราเนี่ยไม่ใช่ประเทศเล็กนะครับ
ประเทศระดับโลกอย่างที่เราไปเยือนนั้นก็มีทั้งสหรัฐอเมริกา
พบประธานดีทรัมป์เมื่อยุคที่ท่านทรัมป์มาเป็นประธานดี
อังกฤษก็เพราะเทเรซาเมย์เยอรมันก็แอนเจลาเมอร์เคิล

ประเทศใหญ่ๆในเอเชียก็ล้วนแล้วแต่เป็นระดับ ประมุข
อย่างเป็นต้นว่าประธานดีจีน นายกรัฐมนตรีจีน
นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ประธานาธิบดีเกาหลีใต้เป็นต้น
ในแง่ของการเยือนทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งที่ตามมา
ในแง่ของการยอมรับก็คือวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสิบ
สหภาพยุโรปนะฮะก็ได้ออกแถลงการปรับความสัมพันธ์กับประเทศไทยเป็นปกติ
นั่นคือการยอมรับนะฮะเป็นการยอมรับของ ยี่สิบแปด ประเทศของสหภาพยุโรป
ที่น่าสนใจไปกว่านั้นแต่ว่าอาจจะ ไม่ได้อยู่ในความสนใจของของพวกเรา
คน พุทธศาสนิกชนเท่ากับคริสตศาสนิกชน
ที่โป๊ป สันตะปาปาฟรานซิสเลือกประเทศไทยมาเยือน
เมื่อพฤศจิกาปีที่แล้ว ทั้งหมดนี้ ขออนุญาตกล่าวว่า
เป็นการรวมเป็ดเสร็จถึงความสำเร็จอย่างด้านการต่างประเทศ
ที่ได้รับจากนานาประเทศ นะและนอกจากการเยือนและเปิดประตูบ้านให้เขา
ของนายกรัฐมนตรีที่สื่อต่างประเทศได้ รวบรวมไว้รวมไปถึงสถาบันต่างๆนะฮะ
ถ้าจะยกเป็นตัวอย่างก็สามารถจะกล่าวได้ถึง กรณีของบูมเบิร์ก
ก็พูดถึง ประเทศไทยในฐานะที่เป็น ประเทศที่เหมาะสม

บลูมเบิร์กก็ยังมีอีก อีกกรอบหนึ่ง
ซึ่งเป็นกรอบที่อาจจะฟังดู
หลายประเทศอาจจะไม่เคยได้ยินนะฮะ
ถือว่าเป็นประเทศที่มีความทุกข์ยากน้อยที่สุด
ก็เช่นเดียวกันประเทศไทยได้รับการจัดอันดับ
เป็นประเทศที่มีความทุกข์ยากน้อยที่สุด
ก็คือเป็นประเทศที่ประหนึ่งว่ามีความสุขมากที่สุด
นั่นเองนะจาก หกสิบ ประเทศทั่วโลกที่เขาได้ทำ survey ไว้

มีประสิทธิภาพทางด้านระบบสุขภาพที่ดี
เป็นอันดับเก้าของห้าสิบเจ็ดประเทศ ห้าสิบเจ็ดประเทศ
อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะและยังมีอีกมาก
ขอเชิญดูได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศ
มีอยู่อีกประเด็นเล็กที่ท่านนายกได้ กล่าวไปถึง
นะฮะในแง่ของการทำงานของท่านนะครับ
ว่าท่านทำงานอย่างไรด้วยความระมัดระวังอย่างที่สุด

หรือคนไทยที่ท่านได้กล่าวเมื่อสักครู่ว่าท่านรัก
มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ทิ้งท้ายไว้เสมอ
เวลาที่ให้เราทำงานกันก็คือว่า
การไปประชุมก็ดีไปทำกิจกรรมใดก็ตาม
นะจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่า
ประชาชนได้อะไรจากกิจกรรมเหล่านั้น
ผลประโยชน์ของประชาชนมีอะไรบ้าง
นั่นคือ เสมอหนึ่งเป็นการบ้าน
หรือเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงอยู่ตลอดเวลา
แต่สิ่งที่ท่านระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือ

มีกรอบเวลา ยกตัวอย่างสามวัดสามนาที
หรือห้านาทีไม่ให้เกิน

การกดออดไล่ให้ให้หยุดพูด
ทุกอย่างจะภายในกรอบเวลานั้นนะครับ
ขณะเดียวกันการนั่งฟังการประชุม
ไม่ลุกไม่ไปไหนต่อไหนนะฮะ
บางครั้งนั่งฟังห้าชั่วโมงต่อกัน

ท่านต้องออกไปยืดเส้นยืดสายซะแล้ว

นั่งฟังรายการห้าชั่วโมงนั่นที่

เพราะปกติแล้วก็จะไม่มีใครนำเอา